เอาใจสายกรอบบ้างเอ้ากรอบอะไรคุณ เนี่ยเขาบอกว่า เออ
เมนูสุดปังอิ๊วดาวสี่กรอบ

เดี๋ยวก่อนนะอิ๊วดิฉันนึกถึงผัดซีอิ๊ว
ดาวดิฉันนึกถึงไข่ดาวแต่นี่คืออะไรคะ
อิ้วดาวสี่กรอบ ยังไงครับนี่

นี่ครับเมนูแปลกชื่อแปลก
แปลกเหมือนกันนะคุณนะของร้านเจ๊ฝนจัดให้
นี่เจ๊ฝนจัดอะไรมาให้นะฮะก็ได้ดูหน้าตาไปแล้ว
เจ๊ฝนบอกนี่ภูมิใจนำเสนอเลยอิ้วดาวสี่กรอบนะครับ
เป็นเมนูขึ้นชื่อเพราะว่า คุณอาริยาเดาถูกอะ
ผัดซีอิ๊ว อ่า ผัดซีอิ๊วหมูหมัก ผัด อ่า
ส่วนท็อปปิ้งที่เป็นสี่กรอบนั้นนะฮะก็มีทั้งหมี่กรอบ
เกี้ยวกรอบหมูกรอบและไก่กรอบนี่ฮะส่วนดาวเนี่ยนะฮะ
ก็คือไข่ดาวครบแล้วนะอิ๊วผัดซีอิ๊วดาวไข่ดาว
กรอบก็อย่างที่บอกทั้งหมูทั้งหมี่ทั้งเกี้ยวทั้งไก่เนี่ยนะฮะ
กรอบอร่อยเหลือเกิน อุ้ยคุณแต่ว่ามันเข้ากันใช่ไหม
ปกติดิฉันไม่เคยทานแบบอะไรนะผัดซีอิ๊วกับหมี่กรอบกับเกี้ยวกรอบอะไรเลย
เข้ากันสิคุณเออเข้ากันอุ้ยแล้วหมูกรอบชิ้นโตมาก โอ้ย
คุณพี่เจ๊ฝนทำให้เราเนี่ยทำให้ผมเนี่ยน้ำลายไหลเลยนะฮะ
พี่เจ๊ฝนเนี่ยก็คือคุณสายฝนสิงโตนะครับเป็นเจ้าของร้าน
เปิดเผยบอกว่าเมนูพิเศษของทางร้านเมนูนี้ทำออกมาเพราะว่าจริงๆอะ
ขึ้นมาเอ๊ะทำผัดซีอิ๊วอะไรให้ไม่ธรรมดาให้มีการบอกต่อกัน
ก็เลยเอาอะไรกรอบมาใส่

ลาดหน้าหรือผัดซีอิ๊วใส่หมี่กรอบโรยเข้าไปนิดหนึ่ง

ตอนแรกก็ลองนะเกี้ยวกรอบมันก็เข้ากันได้
คนก็ชอบได้สองกรอบแล้ว

นี่ฮะผมยังไม่ได้บอกพี่กัดร้านใช่ไหม

ราคาไม่แพงคุณอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทนะครับ

บาทนะกินได้สองคนเลย

เขาบอกอิ่มจนจุกนะฮะ
ส่วนร้านอยู่ที่สำนักงานที่ดินจังหวัดชัยนาธ
อยู่ภายในสำนักงานที่ดินจังหวัดชายนาฏเลยนะครับ
บอกว่าร้านนี้คนรู้จักเป็นอย่างดีเลย
เวลาคนไปติดต่อทำธุรกรรมเกี่ยวกับที่ดิน

ทานแล้วติดใจก็ต้องออกไปบอกต่อคนอื่นด้วยนะฮะ
เจ๊ฝนจัดให้ชื่อร้านเขาคือจัดให้แบบพูนจานเต็มจานเหลือเกินนะคะ

หิวอะ หิวสิ นี่จะบ่ายโมงแล้วเรายังไม่ได้ทานข้าวกลางวัน

แต่จะบอกว่าที่เอาอาหารเอาเรื่องของกินมาให้เนี่ย